ที่น้ำตกทานทองที่หนองคายหน่อยนี่กลายเป็นว่าทางอำเภอต้องสั่งปิดน้ำตกนะฮะ
ค่ะเปิดให้มาเที่ยวโอ้โหปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแอบเข้ามา
เอาเหล้าเอาเบียร์มาดื่มมากินกันแล้วไปไล่ตีกันเนี่ยฮะ
ไล่ทำร้ายกันนะครับคือคลิปเนี้ยมันไม่มีเสียงนะฮะ
ที่เขาเอามาลงเอาไว้นะครับแต่เดี๋ยวดูนะนี่ตู้มเข้าไปเนี่ย
จุดประทัดยักษ์เนี่ยปลาใส่กันด้วย แล้วก็แยกย้ายกันหนี นะฮะ ค่ะ
ส่วนคนที่เดือดร้อนก็ชาวบ้านแถวนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
คือสาเหตุเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นมาเที่ยวน้ำตกทานทอง
มากินเหล้ากับเมากันนะฮะพอเมาเสร็จแล้วก็เขม่นกันนะ
ปรากฏว่าไล่ตีกันบนถนนนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วมีคนนึงเนี่ยโยนประทัดยักษ์เนี่ย
ปลาเข้าใส่กันเนี่ย คือเข้าไปในบ้านเกือบจะโดนแม่ของเจ้าของบ้านแถวนั้นด้วยนะครับ
แถวหน้าบ้านเนี่ยเศษขวดเศษแก้วเนี่ยที่ปลาใส่กันแตกกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
เปลวไฟจากประทัดเนี่ยเกือบจะไปไหม้ผ้าที่ปิดคลุมร้านขายก๋วยจับยวนด้วยครับ
น่าจะไปเล่นน้ำตกแล้วก่อกวนกันนี่แหละค่ะ
กินเหล้าเมา เป็นทุกปีเลยค่ะ เวลาเปิดน้ำตก
ไม่ตีอยู่แถวน้ำตกก็มาตีแถวบ้านคนค่ะ อ๋อค่ะแล้วอันนี้เห็นบอกว่ามีปลาแบบปลาประทัดกันด้วยใช่ไหมคะ
ควันขาว ใช่ค่ะปลาเข้าบ้านหนูด้วย
เกือบโดนหัวแม่หนู อืมที่เราแม่หนูยืนอยู่หน้าบ้านพอดี
มีอะไรเสียหายไหมคะที่บ้านพี่ อ๋อ ยังไม่มีค่ะ แต่ อืมไม่มีอะไร
เกือบไฟไหม้ผ้าไอ้ที่แบบปิดร้านไว้นะคะ เกิดไอ้ไฟไฟตรงประทัดอะค่ะเกือบไหม้
ก่อเหตุเสร็จมันตีกันเสร็จแล้วมันก็ไปใช่ไหมฮะ
คือมันไม่เดือดร้อนหรอกพวกเนี้ยจนกว่ามันจะเจ็บมันจะตายกันเองแหละ
ถึงเดือดร้อนนะฮะแต่ชาวบ้านแถวนี้เดือดร้อนเลยฮะ ค่ะ
แทนที่คนมาเที่ยวน้ำตกเศรษฐกเศรษฐกิจทำมาค้าขายใช่ไหม
กลายเป็นว่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับทางในอำเภอสังคมนะฮะ
เจ้าของพื้นที่ที่น้ำตกทานทองจังหวัดน้องคายเนี่ยท่านนายอำเภอสมควรใจซื่อเนี่ย
บอกว่าพอทราบข่าวก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับมาตรวจสอบเหตุต่างๆเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหน้าโรงเรียนบ้านผาตั้ง ห่างจากน้ำตกทานทองประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
คือในพื้นที่น้ำตกทานทองจะมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้กับเจ้าหน้าที่อุทยานคอยดูแลความเรียบร้อยอยู่แล้ว
มาตรการเรื่องของการป้องกันการมั่วสุมโควิด สิบเก้า อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ หลังเกิดเหตุยังไม่มีใครมาแจ้งความอะไรนะครับ
แต่ทีนี้ก็กังวลว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นคลัสเตอร์เรื่องของโควิดในพื้นที่ ค่ะ
เพราะว่าเอาละคนมาเที่ยวที่เขาตั้งใจมาเที่ยวตามธรรมชาติจริงจริงก็มี อืม
แต่พวกแอบเข้ามาจับกลุ่มมั่วสุมก็มีเพราะฉะนั้นก็เลยสั่งปิดน้ำตกทานทองชั่วคราวไปก่อน
ท่านผู้ชมฮะช่วงนี้สั่งปิดชั่วคราวไปก่อนนะครับ
ใครจะไปเที่ยวตรงนั้นก็ยังไงตรวจสอบกับทางพื้นที่ก่อนว่าเปิดหรือยัง นะคะ